คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะกับการค้นหาน้องพาคินค่ะ
หกวันเต็มเต็มแล้วที่น้องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
นั่งเล่นกับสุนัขอยู่หน้าบ้านแล้วหายไปเลย
ตกน้ำก็ไม่ใช่เพราะว่างมกันอยู่สองวันสามวันแล้วก็ไม่เจอ
มีรายงานบอกว่าไปสอบถามพี่ชายวัยเจ็ดขวบบอกว่ามีรถมารับไป
ก็พยายามตามทุกทางแต่ก็ยังหาไม่เจอ
กระทั่งมีกระแสข่าวด้วยว่าแม่เอาไปขาย

ว่าอย่ามาโจมตีทั้งครอบครัวแบบนี้
แค่นี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่พอแล้ว
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติด
ปฏิบัติการตามหาตัวน้องพาคินนี่แหละนะคะ
ก็ไปที่บ้านของหมอปลาด้วยนะ
สอบถามประเด็นที่ลุงเจ้าของสวนมะม่วง
ขอให้ช่วยดูว่าน้องพาคินหายไปไหน
หมอปลาบอกก็จะช่วยเท่าที่ทำได้นะ

ตำรวจชุดสืบสวนก็ขอให้ไปที่บ้านน้องพาคิน
ส่วนเรื่องที่จะได้เจอน้องพาคินไหม
หมอปลาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเจอ
เราก็ได้คุยกันคือถามความรู้สึกของแม่กับพ่อ
คือความรู้สึกกันคนละอย่างคือตัวของพ่อก็คิดทำนองว่า

ส่วนแม่แม่ก็ยังมั่นใจว่าน้องต้องอยู่กับเรา
แต่ถามว่าจะได้เจอไหมผมคิดว่าคงไม่กี่วันข้างหน้า

แต่หลายคนถามว่าแล้วน้องมีชีวิตอยู่ไหม
อันนี้คือผมไม่อยากไปก้าวกายในเรื่องครอบครัวเขา

แล้วก็มีการทำนายว่าน้องอยู่ไม่ไกล
เกินรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
หรือว่าจะเจอภายในช่วงเย็นของเมื่อวานอะไรอย่างนี้
อันนี้มาแล้วแต่วิจารณญาณของคนดูมากฝ่านะ
ส่วนตัวผมถ้าใครเคยติดตามผมก็จะรู้ว่าผมจะไปคนละทางกับแนวนี้ครับ หลังจากคุยกับหมอปลานะคะ เราก็ไปที่บ้านน้องพาคินด้วยนะ ก็เจอครบเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็พี่ชายวัยเจ็ดขวบก็อยู่ในบ้านก็พยายามจะไปพูดคุยแหละ
แต่ว่าคุณพ่อค่ะคุณพ่อน้องพาคินบอกกับนักข่าวว่า

ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรให้ไปถามตำรวจเอาค่ะเพราะว่าตอนนี้ครอบครัวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้ว
ขอพื้นที่ส่วนตัวให้กับครอบครัวในวันนี้หน่อยก็แล้วกัน ทีนี้นักข่าวของเราก็ต้องไปตามหาแหละ
ก็ต้องไปตามหาต้องไปดูว่ามันมีที่ไหนที่พอจะมีเบาะแสอะไรบ้าง
ไปเจอกับชาวสวนระแวกนั้นค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นน้องพาคินมานั่งเล่นกับคุณยายหน้าบ้านประจำเลย
น้องพาคินน่ะน่ารักน่าเอ็นดูหายไปแบบนี้ใจหายเหมือนกันนะ
ถ้าจมน้ำไปจริงส่วนตัวก็คิดว่ามันน่าจะเจอได้แล้วอะค่ะ
หรือต้องพบร่องรอยอะไรบ้างแล้วเพราะมันผ่านมาหกวันแล้ว

ส่วนประเด็นที่ชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นแถวนั้น
ชาวสวนคนนี้บอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะไม่ได้กลิ่นด้วย

เพราะว่าถ้าจมน้ำนี่สองวันก็ต้องเจอศพครับ

ถ้าครึ่งคืนนี่ก็ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกินท่ากระเทียมครับ
เพราะว่าไปข้างล่างมันจะของมันจะเป็นเล็กลงเรื่อย
ติกลงเรื่อยใช่ไหมเพราะว่าปิดปั๊บปิดข้างบนแล้วน้ำมันก็จะแห้งลงเรื่อย
ทีนี้น้ำมันก็จะไหลช้าไหลช้าเรื่อย
มันมีสายกั้นน้ำควายเขาเรียกควายกั้นน้ำ
สรุปแล้วว่าเขาสันนิษฐานเขาก็ว่าตกน้ำกันทั้งนั้น
แต่ว่าไอ้ประเด็นลักพาตัวก็ไม่แน่นะ

เรื่องทางคดีความนะคะตำรวจชุดสืบสวนก็บอกว่า
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำพี่เลี้ยงเด็กเพิ่มเติม
เพราะว่ารู้มาว่าแม่ของน้องพาคินเนี่ย
ไปฝากเลี้ยงไว้ในวันเกิดเหตุก่อนจะไปรับกลับมาบ้านแล้วแม่น้องพาคิน
ก็แจ้งว่าลูกชายหายตัวไป วันนี้มีการประสานให้เจ้าหน้าที่
กู้ภัยทุกฝ่ายคอยสำรวจตามเส้นทางน้ำของคลองชลประทาน
ทุกจุดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านช่วยกันตรวจสอบตาม
ทุ่งนาด้วยนะคะถ้าเจอความผิดปกติอะไรจะเล็กน้อยเท่าไหร่
ก็ขอให้แจ้งทันทีเบื้องต้นตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งไปเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กตกคลองไปเล่นในป่าหรือคนแปลกหน้าพาไปนะคะ
ก็ยังคงเร่งหาเบาะแสที่คิดว่าจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์
มีคนเห็นน้องเล่นกับสุนัขหน้าบ้านเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อจะหาสาเหตุว่าน้องหายไปได้ยังไงแล้วน้องหายไปไหนค่ะ
ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหกวันแล้วทางครอบครัวก็ยังมีความหวัง
หวังว่าจะได้เจอน้องพาคินอย่างปลอดภัยนะคะ